การค้าแห่งใหญ่รายใหญ่ของประเทศนั้นก็หันมาส่งเสริม
เรื่องของการเติบโตของชุมชนเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ
โดยนำผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรนั้นขึ้นไปขายที่ห้าง
แล้วก็เตรียมต่อยอดนำไปใช้เกาะไปใช้กันต่อกับในธุรกิจของในเครือนะครับ
เพื่อผลักดันให้เติบโตต่อไป
พร้อมจะผลักดันให้เพชรบูรณ์นั้นเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งปลูกผักออร์แกนิกด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ

ผักต่างๆจากแปลงของชาวบ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์
ผักที่ปลูกจากแปลงของชาวบ้านอย่างเช่นที่ตำบลปากดุกอำเภอหล่มสัก
จะถูกคัดคุณภาพตรวจสารตกค้างทุกล็อต
ก่อนจะนำส่วนที่ผ่านไปยังการตัดหยาบและตกแต่ง
ผ่านกระบวนการล้างและแพ็คใส่บรรจุภัณฑ์
ซึ่งทำภายใต้แบรนด์บ้านน้ำดุกใต้
โดยกลุ่มเซ็นทรัลได้ใช้งบประมาณสำหรับการสร้างอาคารคัดบรรจุผัก
สหกรณ์ผลิตผักน้ำดุกใต้จำกัดจำนวน สอง ล้านบาท
และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากกว่าการขายผักหน้าร้านแบบเดิม สองถึงสาม เท่า
หรือมีรายได้ต่อหัวต่อเดือน สามหมื่นหนึ่งพัน บาทในปัจจุบัน
ค่ะ เกษตรกรที่นี่นะคะ นอกจากจะปลูกกะหล่ำปีเป็นหลักแล้วเนี่ยก็ยังได้รับการสนับสนุนให้ปลูกพืชแบบอื่นค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะก็ยังใช้วิธีการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์

สร้างอาคารคัดบรรจุผักแห่งใหม่ในอำเภอภูทับเบิก

เพราะว่าเรา ชาวบ้านเขาก็ปลูกเต็มที่เลย
ปลูกเต็มที่เลยปลูกกะหล่ำปีก็
รอบนึงก็สิบกว่าไร่อะไรอย่างนี้

พวกผักสลัดก็ เป็นรอบไปเหมือนกัน

มันก็จะออกตลอดก็คือผักเรามีเต็มที่

การประสานประชารัฐครั้งนี้
จะทำให้ชุมชนยกขีดความสามารถ
ในการแข่งขันในตลาดท้องถิ่นและตลาดสากล

ว่าราชการจังหวัดมีแผนส่งผักไปจำหน่ายยังเชียงใหม่
เป็นการช่วยเรื่องของคุณภาพสินค้า
และการหาช่องทางการขายของชุมชน
ก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพจำหน่ายเสริมจุดแข็งให้กับธุรกิจด้วย
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน